หลังจากที่เผชิญกับอิทธิพลของฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ขณะที่ทางการไต้หวันตอนนี้เร่งเตรียมความพร้อม
สำหรับรับมือกับพายุไต้ฝุ่นเมกี
พายุไต้ฝุ่นลูกที่ สาม ที่กำลังจะพัดขึ้นฝั่งในรอบ สอง สัปดาห์นะครับ
โดยจะพัดขึ้นฝั่งทางตะวันออกของเกาะภายในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในช่วง สาม วันข้างหน้า
โดยไต้ฝุ่นเมกีเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมนะครับ

ตอนนี้ทหารกว่า สามหมื่นห้าพัน นายก็เตรียมความพร้อม
จากนี้ยังจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวขึ้นจำนวน เก้าสิบสอง แห่งทั่วพื้นที่
เบื้องต้นบริการเรือข้ามฟากจากเกาะกรีนแล้วก็เกาะกล้วยไม้
ประกาศยกเลิกให้บริการชั่วคราว
หลังจากที่นักท่องเที่ยวกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน
ต้องอพยพออกจากเกาะที่ตั้งอยู่ห่างไกลในช่วงสุดสัปดาห์

ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับว่ากระแสลมกระโชกแรง
เครนหนัก เจ็ดร้อย ตันที่ท่าเรือแห่งหนึ่งในเมืองฮัวเหลียน
ล้มทับอาคารที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียง
แต่ว่าไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ

ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองฟอล์ฟ
ยังไม่สามารถกลับเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น

เผชิญกับอิทธิพลของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก่อนหน้านี้
โดยในตอนนี้ระดับน้ำในพื้นที่ยังท่วมขังสูง

แต่คาดว่าระดับน้ำจะยังคงที่ต่อไปอีกหลายวันข้างหน้า
ส่งผลทำให้ประชาชนต้องใช้เรือเป็นภาษณะ

เนื่องจากว่าถนนถูกตัดขาดครับ